ไปอีกทีครับไปสตูนครับไปดูการที่เขาสนที่กำลังกัน
ไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับชาวโรฮินจานะครับ ห้าสิบเก้า คน
เป็นผู้ชายเนี่ยสามสิบเอ็ดคนเป็นผู้หญิงเนี่ยยี่สิบสามคน
แล้วก็มีเด็กด้วยห้าคนถูกเอาปล่อยทิ้งที่นี่
ที่นี่ที่ไหน ปล่อยเกาะเลยเกาะดงฮะ ปล่อยเกาะเลยใช่ไหม เออ
เกาะดงครับคุณผู้ชมครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติตารุเตา
จังหวัดสตูนครับมีเจ้าหน้าที่อุทยานทางทะเลเนี่ย
ไปเจอเมื่อวันก่อนเนี่ยฮะเนี่ยปล่อยเกาะเกาะจริงเลย
วันนี้เราส่งทีมข่าวนะครับไปตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่นะครับ
เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งนะครับให้ความช่วยเหลือ
ขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับจะไปหาที่มาที่ไปของขบวนการที่
เอาพวกโรฮินจานะฮะกลุ่มโรฮินจามาทิ้งไว้ที่นี่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เรือของทหารเรือครับ
หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่สี่เก้าหนึ่งเกาะหลีเป๊ะนะครับ
ส่วนที่กำลังกับตำรวจน้ำตำรวจสพเกาะหลีเป๊ะ
แล้วก็ตำรวจจังหวัดสตูนครับ ไปรับตัวชาวโรฮิงญา ห้าสิบเก้า คน
ที่ถูกเอามาปล่อยเกาะเอาไว้ทิ้งไว้ที่เกาะดงครับ
อุทยานแห่งชาติตารุเตาโดยเจ้าหน้าที่นะครับ
นำเรือไปรับชาวโรฮินจาทั้ง ห้าสิบเก้า คนตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สี่ มิถุนายนครับ
แล้วก็พาไปขึ้นฝั่งที่ นะฮะ ท่าเรือละงูฮะท่าเรือละงู
แล้วก็พาไปส่งยังกองร้อยต่อชดสี่สามหกสตูลล่าสุดนะครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาคัดกรองเรื่องของโควิดสิบเก้า
แล้วก็เรื่องของฝีดาดลิงก่อนนะครับเป็นการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม
จากนั้นนะครับจะมีการสอบสวนขยายผลหาที่มาที่ไปต่อไปครับ
คุณปียชาติคงถิ่นครับไปที่กองร้อยตำรวจตะเวนชายแดนที่สี่สามหก
จังหวัดสตูนนะครับซึ่งเป็นสถานที่พักชั่วคราวของชาวโรฮินจา
ตั้งห้าสิบเก้าคน หลายคนได้รับบาดเจ็บระหว่างเดินทางด้วย
แล้วก็อยู่ในสภาพอิดโรยโอ้โหคุณผู้ชมรู้ไหมน้องมิ้นฮะ

เรือลอยลำอยู่กลางทะเลกว่าสองเดือนนะ สองเดือนนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยโอ้ย
เราไปคุยกับชาวโรฮินจานะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเดินทางจะไปมาเลเซีย
แล้วจะไปต่อประเทศที่สามนะครับหวังจะหนีความอยู่ความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก
ไปหาไปขุดทองไปหาชีวิตใหม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
แม้ว่าจะไม่รู้ชะตากรรมก็ตามนะครับเอาไปฟังเสียงตอนที่เขาสัมภาษณ์หน่อยฮะ
และจริงจริงจริง
I will go to any other more country. พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ไปติดตามความคืบหน้านะครับแล้วก็จะขยายผลถึงคนที่อยู่เบื้องหลังขบวนการนี้
ระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้อยู่ระหว่างการดูแลคนกลุ่มนี้ตามหลักมนุษยธรรมนะครับ
จากนั้นก็จะให้ทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบนะครับว่าเป็นเหยื่อของเครือข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า
เข้าเมืองผิดกฎหมายหรือเปล่าการสอบสวนเจอโทรศัพท์สิบเครื่องครับ
เดี๋ยวต้องไล่ดูว่าติดต่อกับคนไทยไหมแต่ในชั้นนี้เนี่ยยังไม่พบข้อมูลว่ามีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง
จากคนกลุ่มนี้อ้างว่าต้องการเดินทางจากเมียนมามุ่งหน้าสู่มาเลเซีย
และจะไปประเทศที่สามต่อไป ส่วนกรณีจับชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง สี่ร้อยเจ็ด คนนะฮะ
แล้วก็ผู้นำพาสองคนที่หัดใหญ่อันนี้อีกเรื่องแล้วนะนี่อีกเรื่องแล้วนะ
หลังเกิดเหตุฆ่าฝังดินชาวบ้านจำได้ไหมฮะที่มัดมือมัดเท้าฆ่าฝังดิน
แล้วยังไม่พบความเชื่อมโยงกับกลุ่มชาวโรฮินจาในครั้งนี้
เชื่อว่าผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเป็นคนกลุ่มเดิมแหละ
เนื่องจากที่ผ่านมานะครับ พื้นที่ทุ่งลุงที่หาดใหญ่เนี่ย
เคยเป็นจุดพักแรงงานต่างด้าวนะครับก่อนที่จะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ ส่วนที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์นะฮะกับ เมื่อสอบสวนแล้วเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์นะฮะกับส่วนที่ ไม่ใช่เหยื่อค้ามนุษย์นะฮะในกระบวนการสองส่วนเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์นะครับก็ต้องดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของการเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการดูแลเรื่องของการนำไปสู่บ้านพักในส่วนของพัฒนาสังคม
จังหวัดนะครับเรื่องการเยียวยาการจัดเรื่องเอ่อเรื่องเงินเรื่องงบประมาณต่างๆซึ่งเรามีระเบียบอยู่แล้วขั้นตอนนี้นะครับ
เรื่องของเงินเยียวยาต่างๆนะครับแล้วก็ดำเนินการส่งกลับบ้านนะครับ
ในเรื่องของการผลักดันในประเทศต่างๆเพื่อให้เขากลับบ้านของเขาได้
โจ๊กบอกต้องขันน็อตหน่อยแล้วล่ะต้องขันน็อตเรื่องการป้องปราม
ขบวนการค้ามนุษย์และลักลอบเข้าเมืองแล้วนะฮะ
ช่วงนี้เกิดบ่อยครับไม่ให้เกิดปัญหานี้อีกต่อไปฮะ